ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกัน
เรื่องของคุณตาคุณยายนะฮะที่อยู่ที่นครราชศรีมา
คุณตานอกับคุณยายแว่นค่ะตานอนี่อยู่แปดสิบสามแล้วคุณยายแว่นเนี่ย

เมื่อวานก็ตามกันมาใช่ไหมเรื่องผลการตรวจเส้นผมใช่ไหม
คือจากผลที่ออกมาก็คือด้วยความที่ตานอนเนี่ยผมสั้นรู้สึกจะแค่ห้าเซนใช่ไหมคะ
ก็เลยตรวจย้อนหลังไปได้แค่ประมาณ ห้าเดือน
ห้า เดือนแต่ของคุณยายแว่นเนี่ยผมยาวหน่อยตรวจย้อนหลังไปได้ถึงประมาณปลายปีที่แล้วเลย
ผมคุณยายแว่นเนี่ย สิบสามจุดเจ็ด เซนติเมตรคือโดยเฉลี่ยการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยว่าในร่างกายเราเนี่ยมันมีสารอะไรแปลกปลอม
หรือว่ารับสารอะไรเข้ามาบ้างเนี่ยเอาเส้นผมไปตรวจเนี่ยเซนนึงมันจะย้อนหลังได้ประมาณหนึ่งเดือน
อ่านี่นะฮะก็อย่างที่ทราบเมื่อวานนี้ คุณตาเนี่ย กับคุณยายเนี่ยออกมาจากบ้านของลูกสาวคนเล็กเมษายนหกหก
ตอนนี้มันเท่าไหร่พฤศจิกาใช่ไหมตุลาแต่แต่ตรวจเมื่อตุลานะเมื่อ เมื่ออาทิตย์อาทิตย์ก่อนอะนะฮะช่วงนั้นอะ ปลายปลายตุลา
ก็ย้อนหลังไปได้ห้าเดือนมันมันไม่ถึงเมษายนหกหก ถึงพฤษภา
แต่ของคุณยายแว่นเนี่ยย้อนหลังได้ถึง สิบสาม สิบสี่ เดือน ปีหกห้าเลยค่ะปลายปี
พบว่ามันมีสารที่มันมาจากยาที่ไม่ใช่ยาที่คุณยายแว่นเนี่ย กินเป็นประจำ
คือไม่ใช่ยาอาการป่วยโรคประจำตัวที่กินอยู่ตามปกติ
แกมีเบาหวานความดันมีเรื่องเส้นเลือดในสมองตีบอะไรพวกนี้
ส่วนคุณตาแว่นแกก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดอะไรพวกนี้นะฮะแต่ไม่มีเบาหวานความดัน
นะฮะเมื่อวานที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เขาก็แถลงผลตรงนี้ให้ฟังกัน ค่ะ
วันนี้เนี่ย คุณตากับคุณยายแล้วก็หลานสาวนะฮะที่เป็นลูกสาวของลูกสาวคนโต
เขาก็ยังอยู่ที่กรุงเทพนะนี่วันนี้ก็มาที่ไทยรัฐทีวีมาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ
ก็เลยได้ถามกันอีกเยอะเลยนะฮะคุณตากับคุณยายเนี่ยบอกว่ามีลูกอยู่ทั้งหมดสี่คนนะ
คนโตก็คือพี่แดง ก็คือคุณแม่ของน้องพัฒน์ที่พาคุณตาคุณยายมานั่นแหละ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือลูกสาวคนเล็กก็คือคุณแหม่มที่ถูกกล่าวหา
ว่าตอนที่คุณตาคุณยายไปอยู่ด้วยเมื่อปีหกสามเนี่ย
ก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแหละ

แล้วก็โอนที่โอนทางโอนเงินให้หมดเลย

ปัจจุบันเนี่ยราคาไร่หนึ่งก็ตกห้าล้านอะ
มูลค่าก็ห้าล้านกว่าได้อ่าห้าร้อยล้านกว่าบาทเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ ทรัพย์สินนะฮะ
คุณตาคุณยายเนี่ยทีแรกเนี่ยอยู่บ้านกับลูกสาวคนโตแล้วย้ายไปอยู่กับลูกสาวคนเล็ก
จนกระทั่งเมษายนที่ผ่านมาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแกก็ไปร้องไห้อยู่ข้างรั้ว
แล้วลูกสาวคนโตก็รับออกมาจากบ้านของน้องสาวที่อยู่ติดติดกันนะฮะแต่อยู่ที่ดินผืนเดียวกันนะฮะ
มีแค่รั้วกั้นนะครับทรัพย์สินของคุณตาคุณยายถูกโอนไปนะครับ
เป็นชื่อของลูกสาวคนเล็ก เป็นที่ดินเนี่ยร้อยกว่าไร่
ในพื้นที่ปากช่องนครราชศรีมามูลค่ากว่าห้าร้อยล้านบาท
มีเงินสดของคุณตาในบัญชีธนาคารอีกสิบล้านบาท
เงินสดของคุณยายในบัญชีธนาคารอีกสามล้านบาท
ถูกโอนไปเป็นชื่อของลูกสาวคนเล็กเหมือนกัน
แต่คุณตาคุณยายตอนที่ออกมาแล้วเนี่ยบอกไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้โอนให้ไม่รู้เรื่อง
แต่เมื่อวานเราไปที่ที่ดินใช่ไหมค่ะที่ดินเขายืนยันว่าตอนที่ตากับยายมา
แล้วลูกสาวพามาเนี่ยแกรู้เรื่อง
แต่ตากับยายบอกไม่รู้เรื่อง
ลูกสาวคนเล็กกับลูกเขยก็ยืนยันว่าไม่เคยทำอะไรนะพ่อกับแม่

แกให้โดยเสน่หาจริง
พอออกมาได้แล้วรู้สึกเหมือนกับตัวเองเนี่ยถูกวางยาอะไรหรือเปล่า
หลานสาวก็เลยพาไปหาคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดปัจจุบันเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
คุณเอกพบก็เลยพาไปร้องทุกข์ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ธรรมเนียบรัฐบาล
นายกองตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
ทีนี้พอมันมีปัญหาเรื่องความสงสัยแบบเอ๊ะกินยาอะไรเข้าไป
ทำไมถึงแบบรู้สึกมึนมึนเบอร์ทางท่านธนกิจก็เลยบอกเอางี้ดีกว่า
เอาทางหลักนิติวิทยาศาสตร์ดีกว่า ตัดเส้นผมของคุณตาคุณยายเนี่ยไปตรวจสอบเลย
แล้วผลก็ออกมาเมื่อวานก็อย่างที่เล่าให้ฟัง ว่ามันพบ สารแปลกปลอม
จากตัวยาที่มันไม่ใช่ยาประจำของคุณยายแต่ของคุณตาเนี่ย
มันตรวจย้อนหลังไปไม่ถึงเนื่องจากเส้นผมมันได้แค่ห้าเซนติเมตรนะครับ
ยาที่พบในตัวของคุณยายเนี่ย มันจะเป็นช่วงเงื่อนเวลาที่อยู่ในบ้านของลูกสาวคนเล็กนะ
แต่ไม่ได้บอกว่าใครให้นะ ค่ะ มันไม่รู้ว่าใครให้หรือแกไปกินจากไหนอะไรยังไงอันนี้มัน
มันพิสูจน์ไม่ได้มันพิสูจน์ได้แค่ว่ามันมีสารอะไรอยู่ในร่างกายยาย

มันจะมีสารของตัวยาที่มีผลต่อสื่อประสาททำให้มีอาการปากแห้งคอแห้งตาค้างชักเกร็ง
มีอาการเบลอได้คล้ายกับคนสติไม่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้
ถ้าได้รับมากเกินไปอาจถึงขั้นเสียชีวิตด้วยได้นะฮะ
คุณตาคุณยายเนี่ยแกก็ยืนยันกับเราในวันนี้นะครับ
บอกว่าไม่เคยทำเรื่องโอนทรัพย์สินให้กับลูกสาวคนเล็กเลยนะฮะ
ตอนนี้สิ่งที่ต้องการมากที่สุด คืออยากให้ลูกสาวคนเล็กเนี่ย
เอาเงินมาคืนโอนที่ดินกลับคืนมาให้กับตากับยาย
มันก็บอกว่า ให้มึงเอาเงินมาให้กูที่ดินมาให้กู กูเรียนนะ
มันก็ไม่ให้ มีแต่มาเอาไปหมดเลยที่นี่ไม่มีอะไรจะ
ไม่ชอบเลยลูกคนนี้ มันคิดเอายังไงก็ให้มันเอาไปแต่ว่าที่เอาแต่ของพ่อของแม่หมดมันไม่ให้เลย ของแม่ ทุกอย่าง ทั้งที่ดินทั้งเงินสดเงินสด
มันไม่มีบ้านเลยซื้อในตลาด หลังอย่างใหญ่ให้มันเห็นว่า

ขณะเดียวกันนะฮะหลานสาวที่มาช่วยเหลือคุณตาคุณยายนะครับ
บอกว่าได้ตรวจสอบไปทุกโรงพยาบาลในจังหวัดนครราชศรีมาแล้ว
ยืนยันว่ายาที่ตากับยายได้รับอยู่เนี่ยไม่ใช่ยาที่เกี่ยวข้อง
กับการรักษาอาการป่วยแล้วหมอไม่เคยจ่ายให้กับคุณตา
คุณยายอย่างแน่นอนในระหว่างที่อยู่บ้านของน้าสาว
อันนี้หลานสาวเขาบอกว่าอย่างนี้นะอีกมุมหนึ่งทางฝั่งลูกสาวคนเล็ก
เขายืนยันนะว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรพ่อกับแม่นะ เขาไม่ได้ทำ
ทำให้เรื่องนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะแบ่งออกเป็นสามกรณีนะฮะ
ก็คือหนึ่งกรณีที่อันนี้ที่หลานสาวก็คือคุณแพรวเนี่ยบอกนะ
ก็คือลูกสาวคุณเล็กของคุณยายก็คือน้าสาวของคุณแพลวเนี่ย
ไปยื่นเรื่องกับสารเยาวชนและครอบครัวเพื่อให้พ่อกับแม่เนี่ย
เป็นบุคคลไร้ความสามารถกรณีนี้ ฝั่งของคุณตาคุณยาย
ตอนที่ออกมาจากบ้านแล้วเนี่ยนะแล้วลูกคนโตกับหลานสาวมาช่วยเนี่ย
ก็สู้ในศาลแล้วสารยกคำร้องคือตากับยายชนะ
ตากับยายไม่ใช่คนที่ไร้ความสามารถไม่ใช่บุคคลไร้ความสามารถ
จากนั้นก็มีการรับมอบอำนาจไปยื่นสารขอเพิกถอนนิติกรรมให้ทุกอย่างเป็นโมคะ
เพื่อขอเอาทรัพย์สินของตากับยายเนี่ยกลับคืนมาจากลูกสาวคนเล็ก
เรื่องนี้คุณแพลวบอกสู้คดีกันอยู่ในชั้นศาล
เรื่องของเงินซึ่งมีการโอนออกจากบัญชี
เรื่องนี้ในมุมคุณตาคุณยายก็ไปแจ้งความในคดีรักทรัพย์เอาไว้ด้วย
เป็นการแจ้งความคดีอาญาจากพนักงานสอบสวนตอนนี้ไปอยู่ชั้นอายการ
เธอบอก จะขอความเป็นธรรมคืนให้กับคุณตาคุณยายให้ได้จนถึงที่สุด
แต่ว่าก็คือว่าเราไม่ได้ขอแบ่งแยกมรดกค่ะ
ก็คือตามความเข้าใจนะคะเราไม่ได้ขอแบ่งแยกมรดกหรืออะไรทั้งนั้น
มันเป็นการที่ลูกขโมยของพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็ไปฟ้องเอาเพิกถอนนิติกรรม
มันไม่เกี่ยวกับทางตัวแพลวทางตัวคุณแม่เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่สิ่งที่ขอความเป็นธรรมก็คืออยากขอความเป็นธรรมจากความเป็น
เป็นลูกเป็นมนุษย์ แล้วก็เป็นของจรรยาบรรณของของคนนะคะที่จะไปช่วยเหลือคนผิด
แค่นั้นนะคะว่าให้ดูเพราะว่าสิ่งที่กระทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพี่น้องทะเลาะกัน
หรือว่าข้างบ้านทะเลาะกันมันเป็นลูกกับพ่อกับแม่
คือวันนี้ผมก็เชิญทั้งหมดมาคุยกันที่เปิดปากกับภาคภูมินะ ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะก็ระหว่างที่นั่ง พูดนั่ง คุยแจกแจงกันอยู่ใน รายการ เนี่ยการที่คุณตา คุณยายไป อยู่บ้านของ ลูกสาวคนเล็ก
ผมก็เลยต่อสายโทรศัพท์ไปหาทนายของคุณแหม่มลูกสาวคนเล็กของคุณตาคุณยาย
เพราะว่าสู้คดีกันอยู่ในชั้นศาล ในมุมของลูกความของเขาเนี่ย
คือลูกสาวคนเล็กของคุณตาคุณยายเนี่ยเขาก็มีมุมที่จะแจ้งความกลับอยู่เหมือนกัน ค่ะ
แต่พอวันนี้พอรู้ว่าผมคุยกับ ท่านธนกฤษจิตอารีรัฐอยู่เนี่ยฮะ
ที่ดูแลเรื่องศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็ส่งเส้นผมคุณตาคุณยายไปตรวจสอบใช่ไหม นี่ทนายบอกผมขอร้องตรงนี้เลย ค่ะ อื
คือตอนที่ผมรู้ว่าเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย ไปหาท่านธนกิจแล้วจะมีการตรวจเส้นผมคุณตาคุณยาย
เพื่อหาสารแปลกปลอม เขาบอกเขาก็ไปยื่นเรื่อง ที่สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมทันที
เพื่อขอให้ตรวจสอบว่าในร่างกายของคุณตาคุณยายเนี่ย เคยรับยาอะไรยังไงบ้าง
กี่ชนิดแบบไหนยังไง คือไล่ย้อนให้หมดเลยเอาให้ครบ
กะว่าเดี๋ยวจะได้เอามาแจกแจงว่าถ้าเกิดผลตรวจเส้นผมออกมาว่าพบยาตัวนั้นตัวนี้
มันจะได้รู้ว่าเออเป็นยาตัวไหนใครให้จ่ายด้วยโรคอะไรโรงพยาบาลไหนอะไรยังไง
น่าจะทราบประมาณหนึ่งเดือน แล้วอยู่ดีเมื่อวานนี้ ผลตรวจเส้นผมออกมาได้ยัง
เดือนแต่พอเอาเส้นผมไปตรวจแป๊บเดียวอาทิตย์เดียวมั้งออกมาแล้ว
ค่ะ เอาลองฟังดูนะฮะ

ผมถามคำเดียวครับ
ว่ามั่นใจได้ยังไงว่า

หรือยาอะไรที่สถาบันนิติ

สั่งให้คุณตาคุณยาย
ปีหกห้าคุณจะเอาไปรักษาอะไรบ้าง

ษาหกหกถูกต้องครับพี่

อย่างนี้ต้องขอชี้แจงเลยนะฮะ
ที่ดูแลศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของธรรมเนียบรัฐบาลความจริง
ชี้แจงกับทนายผ่านรายการผมด้วยนั่นแหละ

ทนายของ ลูกสาวคนเล็กคุณยายเนี่ยต้องแยกนะฮะ
คือที่มายื่นเรื่องที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ให้ตรวจสอบว่าคุณยายคุณตาเคยไปรับยาอะไรบ้าง

ตรงนี้เนี่ยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เขาตรวจให้ไม่ได้หรอก
คือคุณต้องไปยื่นกับตำรวจใช่ไหมที่เป็นขดงคดีอะไรกัน

เพื่อให้ตำรวจเนี่ยเขาไปขอจากโรงพยาบาล

คือเหมือนไปไล่ย้อนตรวจสอบประวัติผู้ป่วยแบบนั้น

ส่วนเรื่องเส้นผมเนี่ยอันนี้เป็นการตรวจหาสารแปลกปลอมทางหลักนิติวิทยาศาสตร์
ผู้ที่เขาสงสัยเนี่ยเขายื่นร้องขอให้ตรวจได้

แต่มันออกมาแค่ตัวสารนะ มันไม่ได้บอกนะว่าใครให้

ใครเอาให้กินไปกินเองหรือไปรับมาจากไหนอะไรยังไงมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้บอกไม่ได้บอกแค่ว่ามันมีอะไรเฉย
เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์อะไรเขามั่วอะไรพวกนี้อันนี้พูดอย่างนี้ไม่ได้ไปกล่าวหาเขา เราแค่มา อธิบายให้ให้คุณตาคุณยายเนี่ยรับทราบว่ามี ผลของการตรวจออกมาเนี่ยมีอะไรบ้าง
บ้างนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้บอกเรื่องของชนิดของยานะครับเพราะเราเกรงว่าเดี๋ยวคนจะเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องเรามีซองเอกสารซึ่งผนึกเรียบร้อยไม่ได้เปิดฉีกดูและผมเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ทราบ
ว่าในนั้นมี ชนิดของยาอะไรบ้างนะครับ
การที่จะไปถามว่าทำไมสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
หรือว่าใช้คำว่ามั่วกับทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ผมว่าอันนี้เป็นคำที่ทนายความไม่ควรจะใช้เพราะมันมันไม่เหมาะสม
ถามว่ามันมีตัวยาอะไรบ้างในร่างกายของคุณยายนะฮะ

แต่ไม่ได้บอกไม่ได้รู้ว่าใครเป็นคนให้อะไรยังไง
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคุณยายไปรับมาจากไหนยังไงนะ

ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเขารู้ว่าเป็นยาตัวไหนอะไรยังไง
วันนี้ท่านธนกิจก็เอารายชื่ออะไรให้ผมดู

เพราะไม่งั้นหนึ่งคือแน่นอนมันเป็นเรื่องของสิทธิของคนของผู้ตรวจ

สองก็คือเดี๋ยวคนได้ยินชื่อยาเอาไปใช้กันผิดประเภทผิดวัตถุประสงค์อีก

แต่ไอ้ยาตัวนี้มันมีอยู่ตัวสองตัวปกติอ่า
สมมุติถ้ายายเนี่ยกินยาแก้ความความดันเบาหวานเส้นเลือดตีบเนี่ยอยู่ห้าตัว

เป็นว่ามีตัวอื่นเพิ่มมา ตัวมันเพิ่มมา

ถ้ามันไปเจอกับไอ้ตัวที่กินกินอยู่เนี่ย
มันเหมือนมันไปทำให้เกิดอาการมึนเบลออะไรพวกนี้ได้
คือมีผลข้างเคียงซึ่งกันและกัน
แล้วถ้าได้ไปหนักเนี่ยมันตายได้
แต่ไม่รู้ว่ายายเนี่ยแกไปได้กินมาจากไหน
ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนได้จากไหนกินเมื่อไหร่ยังไงใครหยิบให้

ว่ายาย โอนที่ไปโดยที่ยายไม่รู้เรื่อง

เพราะว่ามีสารแปลกปลอมในร่างกายมันต้องไปสู้กันอีกว่า

แต่ตาเส้นผมสั้นตรวจไม่เห็นไม่รู้
ถ้ามีจริงได้มาจากไหนเนี่ยมันต้องไปสู้กันทางนั้น

ว่ามีหลักฐานอะไรในการให้ในการอะไรอีกถูกไหมคะ
ก็เหมือนที่ทนายของลูกสาวคนเล็กคุณยายบอก

ท่านธนกิจบอกก็ผมก็ไม่ได้ว่า

ผลมันโอ้โห ต้องรอหนึ่งเดือน
ต้องรอหนึ่งเดือนหรือไม่อาจจะต้องไปหน่วยงานอื่นต่อ

เขาก็บอกไม่ได้ว่าโรงพยาบาล
ไหนที่ให้ยาให้ยาอะไรบ้างโรคอะไรบ้าง
คือมันไม่ใช่หน้าที่ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

อ่าถามว่าแล้วเรื่องนี้จะจบยังไง

หลานสาวพาคุณตาคุณยายมาร้องตั้งแต่แรก

ครัวพ่อแม่ลูก พ่อแม่ลูกหลานพี่น้องใช่ไหมฮะ แล้วถ้า ทางฝั่งของลูกสาวคนเล็ก บอกว่าความจริงก็ไม่ได้ว่าอยากได้ที่ดินทรัพย์ แกมีอาการ
สินอะไรของพ่อกับแม่นะพ่อกับแม่โอนให้เองเนี่ย ก็โอนกลับคืนไปเลย
โอนกลับคืนไปเลยเพราะว่าอันนี้ด้วยความเคารพนะฮะ
อันนี้ท่านธนกิจบอกนะคุณตาก็แปดสิบกว่าคุณยายก็เจ็ดสิบกว่า
โอนคืนให้พ่อให้แม่หมด แล้ววันใดวันหนึ่ง
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้ว มันก็เป็นมรดกตกทอดอยู่ดี
มันก็ตกไปที่ทายาท ซึ่งตอนนี้ทายาทมีอยู่แค่สองคน

คือถ้าวันนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณตาอยากจะได้คืนเนี่ย
ก็ลองเอามาคุยดิว่าจะคืนได้ไหมถูกไหมครับ

ทำไมไม่คุยกันในวงพี่น้องอะ
ถูกไหมทำไมต้องไปฟ้องร้องอะไรไม่เข้าใจ
ผมแค่แค่เสนอความเห็นตรงนี้นะครับ
ผมว่ามันจะเกิดประโยชน์กับทุกฝ่าย

ก็ไปสืบพยานไปหาหลักฐานอะไรก็ว่ากันไป

เดี๋ยวเอาแบบละเอียดละเอียดเนี่ยจบไทยรัฐนิวโชว์

เออ แล้วก็ ขายของฝากร้านไว้ด้วย

ดูตอนแรกก่อนช่วงแรกแล้วก็จบไทยรัฐนิวโชว์ก็ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ